หมอแป๊กแพทย์หญิงนวพรผิวผัน เจ้าของเพจ Cute Foodies by พีโล
แพ็กศิลปะข้าวกล่องแสนน่ารัก สร้างกระแสโด่งดังในโลกโซเ

กว่าแสนคน เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมกับแม่บ้านพารวยค่ะ
และช่วงนี้นะคะน้องคนเด็กของเราน้องอภิช
นะคะจะโชว์ฝีมือการเป็นแม่บ้านแม่เรือนโดย
ที่คุณหมอเนี่ยนะคะจะเป็นคนบอกวิธีขั้นตอนการทำต่าง
น้องอภิษจะต้องลงมือทำเองเข้าใจไหมคะ
กาวค่ะกล้าอยู่แล้วค่ะเรื่องนี้สบาย

เปลี่ยนที่เลยค่ะพิษมานั่งที่พี่กาว

ค่ะวันนี้จะให้ทำเป็นรูปกระต่ายที่เป็นตัวแมสคอตของเพจค่ะ
อ๋อเหรอ กระต่ายตัวสีขาว
ไม่ใช่แม่แม่ตัวนี้เนอะ

ตัวนี้คุณผู้ชมก็ได้เห็น อยากขโมยแครอทกิน

อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ อุปกรณ์ก็
ก็มีเอาข้าวเอาสไลด์ห่อข้าว
ไม่ใช่เอาพลาสติกห่อข้าวนะคะแล้วก็จะ
มีสาหร่ายเอาไว้ตัดเป็นรูปหน้าตาแล้วก็ปากค่ะ
แล้วจะมีโบโลน่าเอาไว้สำหรับตัดเป็นขาเขาแล้วเป็นหูของเขาอะ
ค่ะ อันนี้เอาไว้เติมแก้ อันนี้อะไรคะ
ซ่อมค่ะ จะได้แก้มแดง

อันนี้ต้องเป็นอันใหญ่เลยใช่ไหมคะอันเดียว
ประมาณ อภิษทำสวยๆนะพี่กาวจะกิน

เราไม่อุ่นแล้วมันอาจจะปั้นยากนิดนึง
คุณหมอคะอภิษทำไมกินเยอะ เรากะให้ให้ลง

กระต่ายไม่ใช่อึ่งอ่างนะลูก
เป็นกระต่ายพันยักษ์แม่ อืมอภิษ

ใครกินปั้นนี้หมดนี่ก็อิ่มอะ
แล้วกระต่ายนี่ต้อง ปั้นเป็น วงแบบแน่ดูมือเกร็งๆ

อยากมีมากเลย ไม่ใช่หน้านี้ หน้านี้ ข้าวอะ น่าจะกดพี่ก้าวแล้วว่ะคุณผู้ชม แหมอารมณ์ดีหยอกล้อกันขนาดนี้

ว่าแม่บ้านไอซ์จะโชว์ฝีมือปั้นข้าวให้เป็นรูปกระต่ายได้หรือเปล่า
ขั้นตอนการทำก็ง่ายแสนง่าย
แค่ปั้นข้าวให้เป็นรูปกลมๆแบบนี้

กระต่ายหุ่นดีเหมือนคนทำเลยอะ พิษลูก ลูกต้องทำให้ดีนะ
ถ้าไม่อย่างนั้นนะครอบครัวเราจะอับอายมากนะ
เลยเหรอคะ Yeah. จากนั้นก็มาเริ่มปั้นส่วนหูกระต่ายแบบนี้ค่ะ ปั้นกระต่ายหูตึงสิลูก เอาปั้น
คุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่เนี่ยนะคะคือว่าก็ลองทำดูเนาะ
ถ้าเกิดว่ามีแบบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะคะ ลองเซตตัวเป็นแบบรูปนู้นรูปนี้ที่เราชอบเนาะ
หรือว่าลูกเด็กก็ต้องชอบแน่นอน

ไม่รู้คุณผู้ชมจะเอาใจช่วยหรือเอาใจแช่งอภิษ

ส่วนแก้มและหูกระต่ายก็ใช้แม่พิมพ์ที่มีอยู่มากดลงบนโบโลน่าให้เป็นรูปร่างแบบนี้
ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม อันนี้หู และส่วนประกอบสุดท้ายก็คือแครอท
โดยการตัดให้เป็นรูปแครอทเล็กๆ
จากนั้นเมื่อได้ส่วนประกอบหน้าตาทั้งหมดแล้ว ก็นำมาประกอบกันให้เป็นรูปเป็นร่างให้กลายเป็นน้องกระต่ายเบนโตะ

เป็นสาหร่ายไม่ต้องใช้ก็แปะบนข้าวได้เลย ถ้าเป็นโบโลน่าหรือแครอทจะแปะมายองเนสก่อนแทนกาว

ไม่ใช้ที่แบบไม่เปื้อนมือเลยอะดีอะ

ทองนะฮะเอาลงไปนอนในเปรย์ก่อนแล้ว
จะยังน้ำหนักข้าวอาจจะยังแบบปั้นหลวมไปหน่อย

เนนก็ เสิร์ฟ ลงนี้เลยไหมคะนี่นี่ นอนในนี้
อันนี้เป็นข้าวกล่องฝีมืออาทิตย์เองค่ะ ถือว่าผ่านไหมคะคุณหมอ ผ่านค่ะน่ารักมากเลย แต่มีปัญหาเรื่องข้าวเนอะมัน

ต้องแบบ เย็นไปหน่อยไม่เกี่ยวกับข้าว ดีแล้ว ข้าวเราเย็น พีทรู้สึก พิษพิษพิษรู้สึกไง ตอนตอนทำเนี่ยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างพีท ข้าวพี่ทำดี อะพี่ ทำดีแล้ว

สามารถเข้าไปดูวิธีทำกันได้ แต่ถ้าอยากจะหาแรงบันดาลใจนะคะ น่ารักน่ารักหรืออยากไปเรียน

ก็จะต้องติดต่อไปที่
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอแป๊กมากเลยค่ะ

ตอนแรกถ้าไม่ได้ลองทำเองอาจจะเห็นว่า
แล้วดูแบบใครจะไปนั่งทำ
แต่พอทำแล้วมันสนุกนะมันได้สมาธิแล้วก็ยิ่งถ้าทำให้คนที่คุณรักเนี่ยรับรองมันยิ่งมีแบบใจอยากทำมากขึ้นอะ
ถ้าใครนะคะมีไอเดียธุรกิจอะไรดีหรือว่าสนใจอะไรอย่างนี้ก็ติดต่อคุณหมอแป๊กได้เลย

ใช่แล้วค่ะและสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่ดูไม่ทันนะ
ก็เข้าไปดูได้นะคะที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวี
วันนี้เวลาหมดลงแล้วเราทั้งสี่คนลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักอ่ะ